คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรี
อดีตนักแสดงนำภาพยนตร์นชนักโทษชายคุณ
วันนี้กลายเป็นนักโทษจริงซะแล้ว
เพราะอะไรไปทำร้ายเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตนะคะ
ลองไปดูนาทีตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวค่ะ
ถือปืนเลยเหรอแค่นี้ถือปืนไปเลยเหรอแค่นี้ถือปืนไปเลยเหรอ เฮ้ยจะมาพังไอ้ยพังดีกว่า แค่นี้แค่นี้พังเหรอแค่นี้แค่นี้พังเหรอ พังเหรอ จับเขาเลยเหรอ
จับเลยครับ จับเลยครับพี่จับเลย

เราเรา

แจมือเลยครับ

โอ้โหนี่ขนาดตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุแล้วอะ

จะเข้าไปคุมตัวเขาเขายังโวยวายด่าทออยู่แบบนั้นเลยนะคะ
และเนี่ยค่ะตำรวจสภบางแม่นางก็นำกำลังไปคุมตัว
นายคนนี้คือใครอย่างที่บอกเขาเป็นอดีตนักแสดงนำภาพยนตร์เรื่อง
นชนักโทษชายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ชื่อว่านายพงศักดิ์ดิษยเดชอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
คือมีชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจว่ามีเหตุฆ่ากันตายอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้แหละค่ะ
ตอนที่ไปถึงเจ้าตัวคนก่อเหตุเนี่ยยังมึนเมาอยู่เลยนะด่าตำรวจใหญ่เลย
และตามตัวเขาจะมีคราบเลือดติดตัวด้วยและยังมีบาดแผลหลายแห่งตามตัวเขานะคะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นบ้านสองหลังคุณผู้ชมมันอยู่ในรั้วเดียวกันนั่นแหละ
เนื้อที่สักประมาณสองร้อยตารางวาค่ะอยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจไปถึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ไปเจอกับศพของนายภาสกรวิชาเพียร
อายุห้าสิบหกปีนะคะเนี่ยคนที่เสียชีวิตเขาเป็นจิตกรวาดภาพด้วยนะคะ
แล้วเขาก็นอนเสียชีวิตอยู่ในสวนระหว่างบ้านทั้งสองหลังและศพมีสภาพคือบาดแผล
ถูกตีหลังกกหูขวากะโหลกศีรษะยุบซี่โครงซ้ายยุบซี่โครงด้านหลังขวาก็ยุบด้วย
คืออาการสาหัสเลยล่ะค่ะเยอะมาก ตัวนายพงศักดิ์ผู้ต้องหาเขาบอกแบบนี้ว่า
เจ้าของบ้านของหลังเนี้ยตรงเนี้ยเป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของร้านตัดชุดแต่งงานชื่อดัง
ให้เขามาอยู่ที่บ้านไว้ช่วยดูแลบ้านก็มาอยู่สักประมาณสามปีแล้วตั้งแต่ก่อนโควิด
แล้วตัวนายพาสกรคนเสียชีวิตเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยก็คืออยู่อีกหลังหนึ่ง
ซึ่งมันอยู่ในรั้วรอบขอบชิดเดียวกันคุณผู้ชมเป็นจิตรกร แล้วเจ้าตัวบอกว่าตอนกลางวันไปซื้อเหล้าขาวค่ะ
มากินกันมาดื่มกับคนตายนี่แหละกินกันไปสามขวด
พอดื่มเหล้าเมาเหมือนพูดจาข่มขู่กันนะคะเหมือนข่มกันไปข่มกันมา
เกิดความรำคาญสุดท้ายเขาไปเอาขาตั้งกระถางต้นไม้สูงเมตรหนึ่งอะ

จนผู้ตายล้มลงค่ะ ฟังเสียงเขานะฮะ

อย่างนี้คือพี่เข้าใจป่ะเพราะพวกพี่พี่เข้าใจสารภาพผมเลย ผม ผม

บ้านผมก็เดินออกมาบ้านแล้วตามมาอีก
ฟาดเขา อ่า ฟาด แค่นั้นแหละ แค่นั้นฟาดเขาปุ๊บ เขา

เขาสาภาพว่าเอากระถางต้นไม้ทุ่มไปทีเดียวนะครับ
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าผู้ตายเนี่ยโอ้โหมีร่องรอยการถูกทำร้ายหลายจุดนะฮะ
มีการโพสต์ภาพผู้เสียชีวิตด้วยนะที่นอนอยู่ที่พื้น

อันนี้เป็นเท้าเหยียบอยู่ที่หน้าอกของคนตาย

ค่ะแล้วมีข้อความแบบนี้นะยิ่งกว่าหมาอีก
ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุคุณผู้ชม